เนี่ยกำลังจะแตะเลขห้าแล้วค่ะสำหรับพี่แอนซีเรียมนะคะ
สวยแต่ความสวยของนางนี่บอกเลยว่ายืนหนึ่ง
แล้วก็ยืนยงคงกระพันจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ่นเอ่ยผิวเอย
หน้าตาเอ่ยความสดใสเอ่ยโอ้โหแม่แอนยืนหนึ่งจริงนะคะ
แล้วปีนี้กำลังจะย่างเข้าสู่วัยห้าสิบกรั
ห้าสิบยังแจ๋วอะ สุดยอดเลยนะคะสวยแบบย้อนวัยสุด
และที่สำคัญคือความแซ่บของพี่แอนที่เราเห็นนี่ต้องบอกว่า
นับวันยิ่งทวีคูณเรื่อยนะไม่แพ้นักแสดงรุ่นน้องเลยนะ
ความแซ่บแม่ไม่แผ่วเลยนะนี่คือผลของการดูแลตัวเองดีของพี่แอนค่ะ
แอนเขามีเคล็ดลับอย่างที่เห็นก็คือการออกกำลังกายแต่เขาไม่ได้ออกหักโหมนะ
เขาออกแบบพอดีพอดีแล้วช่วงนี้ยังว่างอยู่ก็เลยใช้การออกกำลังกายนี่แหละ
ช่วยคลายเครียดไปด้วยไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยจ้
ดีว่าแอนออกกำลังกายเพื่อเพื่อความสุขด้วยนะคะแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรง
ดังนั้นแอนไม่ได้ออกกำลังกายเพื่อที่จะแบบแอนจะมาเป็นเทรนเนอร์
หรือว่าต้องการที่จะแบบว่ามีแบบลีนหรือแบบอะไรขนาดนั้นนี้แบบว่ากลับมาฟิตลดไปสิบหกสิบเจ็ดกิโลนะ
น้องโรนี่เหรอคะ ใช่ใช่ตัวแบบมาใส่เสื้อผ้าแอนได้แล้วอะ อ๋อค่ะ
คือสวยเป็นแพ็คคู่เลย ก็อันว่าเป็นสุขภาพของเขาด้วยค่ะ
แล้วเขาก็แบบวัยรุ่นเนอะบางทีช่วงนี้ก็คือไปไหนไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบว่าเล่นออกกำลังกายเข้าจิมกับแม่อะไรอย่างนี้ค่ะ สวยทะลุแมสมาเลยเธอ
เมื่อกี้หลังกล้องอะเราชมพี่แอนไม่หยุดเลยพี่แอนสวยแบบ สวยจริง พี่แจ๊คเนี่ย
เคยเจอมาแล้วพี่แจ๊คการันตีเลยว่าสวยจริงมีโอกาสได้เจอพี่แอนแบบนี้
เราก็เลยรู้ว่าจริงเนี่ยพี่แอนก็เป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ฝากกำลังใจให้แฟนรวมถึงทีมงานผ่านบันเทิงไทยรัฐมาด้วยไปฟังเสียงกันหน่อยจ้า
ก็ดูอยู่เป็นประจำเหมือนกันนะคะในช่วงข่าวช่วงแบบมันจะมีข่าวที่แบบอัปเดตอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ โอ้โห แฟน แฟนไทยรัฐทีวีของเรา โอ้โห สวยจริงๆนะคะ